เอาละค่ะพาคุณผู้ชมไปยังสหรัฐอเมริกากันบ้างนะคะ
ถึงเวลาของคนชอบเรื่องราวไอทีกันแล้ว

วันนี้เนี่ยพี่หนุ่ยพงศุกร์หนึ่งในผู้ที่ไปเกาะติดงานนี้มาด้วย

ต้องบอกว่างานนี้ไม่ได้เป็นเฉพาะบริษัทไอทีแล้วก็แกดเจ็ตเท่านั้นนะคะ

เทรนด์ในวันนี้ที่จะมาเล่าให้ฟังกันเป็นเรื่องของค่ายรถยนต์
งานนี้พี่หนุ่ยพงศุฮิรันพฤกษ์นะคะ
ก็มีโอกาสเดินทางไปร่วมงานแล้วก็เก็บนวัตกรรมสุดล้ำมาฝากคุณผู้ชมด้วย
เริ่มกันที่ค่ายรถยนต์กันก่อนเลยนะคะ
ขนนวัตกรรมทางด้านยานยนต์มาเผยโฉมต่อหน้าสาธารณชนทั่วโลกให้ได้รู้จักกัน
เริ่มจากค่ายรถยนต์ที่คนไทยคุ้นเคยกันก่อน
เป็นรถต้นแบบหนึ่งในเทคโนโลยีแห่งอนาคตของรถพลังงานไฮโดรเจนมาโชว์ค่ะ
นอกจากนี้ก็มีการเปิดตัวระบบแผนที่เวอร์ชั่นใหม่นะคะที่สามารถประเมินสภาพการจราจร
ทำให้ช่วยคำนวณสภาพท้องถนนแล้วก็สภาพการจราจรได้อย่างแม่นยำ
ฝังมาเลยก็น่าจะช่วยในเรื่องของการลดอุบัติเหตุแล้วก็หลีกเลี่ยงเส้นทางจราจรที่ติดได้
สะดวกกับผู้ขับขี่มากยิ่งขึ้นนะคะ
ซึ่งประสิทธิภาพของการประมวลผลระดับนี้นะคะ สามารถรองรับข้อมูลจากกล้องได้ถึง สิบสอง ตัวในเวลาเดียวกันค่ะ
มีเซ็นเซอร์สำหรับการประมวลผลพื้นผิวของถนนและก็ภูมิประเทศ